สำหรับคนที่รักสัตว์รักทะเลรักปลาต่างนานา
ทนไม่ไหวนะคะเห็นภาพนี้สำหรับเต๋าเศรษฐพงศ์นี่ไง

ก็บอกเลยว่าคนรักสิ่งแวดล้อม
รักธรรมชาติลุกฮือกันเลยนะคะ

เขากำลังจับน้องปลาตัวใหญ่มาถ่ายรูปที่ทะเลเมาดีฟค่ะ
ถึงขั้นที่คนในวงการเหมือนกันนะ
คนที่รักทะเลตัวพ่ออย่างพี่ป้องนวัด
คอมเมนต์บอกว่าปล่อยมันเถอะนะ
ร้อนจนเจ้าตัวเนี่ยต้องรีบแจ้นออกมาชี้แจงหน่อยค่ะ

ใช่ครับถ้าถ้าไม่ตายผมจับมือเปล่าไม่ได้แน่นอนนะครับ
แล้วก็ทางโรงแรมเขาเอามาทำกับข้าวแล้วผมก็ถ่ายรายการอยู่
แล้วทางรายการก็เลยให้ผมไปถือปลามาถ่ายรูป

ผมคิดว่าเขาไปซื้อปลามาแล้วก็เอามาทำกินอยู่แล้ว
ผมก็ไม่รู้ว่าประเทศเขายังไง
แต่ว่าผมน่าจะถูกกฎหมายแหละเพราะว่าเขาบอกว่าเขาซื้อมาแล้ว
ก็มีส่วนผิดด้วยเพราะว่าผมไม่ได้อธิบายเหตุผล
ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างนี้
แล้วก็พอมีคนมาทักพี่ป้องมาทัก เฟย์มาทัก
ก็เริ่มเช็คแล้วแล้วก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ
ไม่งั้นเดี๋ยวคนก็จะคิดว่าแบบเฮ้ยเต๋าไปตกปลา
ก็เป็นปลาที่ทางโรงแรมทางรีสอร์ทเนี่ยเขาจัดการมาให้นะ
ซื้อมาเพื่อมาทำอาหารให้กับทีมงานทานนั่นเองนะคะ

แต่หลายคนเห็นก็ยังเทือนใจอยู่นะ